เป็นเรื่องดราม่าที่ต่อจากเรื่องของโควิดนั่นแหละค่ะ
กรณีที่นายกรัฐมนตรีจะทำจดหมายเปิดผนึก
ไปถึงมหาเศรษฐีของประเทศไทย ยี่สิบ คน

จะไปขอเงินใช่ไหมรัฐบาลถังแตกใช่ไหม
เป็นแฮชแท็กรัฐบาลขอทานแต่ที่สุดแล้วนะคะ
หนังสือฉบับนั้นออกมาแล้วค่ะ
ลงวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมาเชื่อว่าหลายท่านอ่านแล้ว
ในตัวหนังสือทุกตัวนะคะ
ไม่มีตัวไหนที่บอกว่านายกรัฐมนตรีไปขอเงินจากมหาเศรษฐี
เมื่อวานนี้นายกก็ย้ำอีกทีหนึ่งผ่านการแถลงบอกว่า
หนังสือเปิดผนึกที่ทำไปไม่ได้ขอรับเป็นเงินบริจาค
เพียงแต่นายกต้องการจะฟังว่า
มหาเศรษฐีทั้งหลายที่ทำธุรกิจประสบความสำเร็จ
แล้วก็มีบุคลากรมีประชาชนเข้าไปอยู่ในห่วงโซ่อุปทาน
ห่วงโซ่การผลิตของท่านน่ะหนึ่ง
ท่านดูแลบุคลากรในองค์กรท่านอย่างไร
บุคลากรที่อยู่ในสายการผลิตของท่านท่านจะดูแลอย่างไรและ
ท่านจะช่วยเหลือประชาชนเพิ่มเติมได้อย่างไรบ้าง
เชิญฟังเสียงนายกรัฐมนตรีค่ะ ไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลจะไปกู้เงินหรือจะไปยืมเงินอะไรจากเขา
บาลก็มีเงินของรัฐบาลอยู่แล้วนะครับ อันนั้นเป็นเรื่องของท่านที่ดูแลประชาชนนะครับ ที่ท่านทำอยู่แล้วนะครับ ขอขอบคุณทุกทุกท่านทั้ง ยี่สิบ ท่านนะครับ แล้วก็เป็นการ จบส่งจดหมายโดยเปิดเผยนะครับ ในห่วงโซ่ของท่านมีคนอยู่อีกเป็นจำนวนมากนะครับรวมความถึงประชาชนด้วย ผมก็ทราบว่าทุกท่านก็มีการดำเนินการในเรื่องเหล่านี้อยู่แล้ว
ทั้งนี้เพื่อให้สอบประสานกันในการทำงาน
ไม่มีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ใดทั้งสิ้น
นายกบอกว่าทำหนังสือเปิดผนึกเนี่ยเชิญไป

คือให้มหาเศรษฐีทั้งหลายทำหนังสือ
ตอบกลับมาภายในสัปดาห์หน้าว่า
ที่ถามไปจะช่วยเหลือได้อย่างไร

ต้องเรียกว่าอัครมหาเศรษฐี
เพราะแต่ละคนที่ทำหนังสือไปเนี่ยรวยระดับแสนล้านนะคะ

คนแรกนายสุภาชัยเจียรวนนท์ประธานคณะผู้บริหาร

ว่าผู้ประกอบการด้านดิจิทัล
จัดทำยุทธศาสตร์เสนอรัฐบาล
เป็นทางเลือกให้แต่ละโรงพยาบาล
นำข้อมูลไปรักษาผู้ป่วย
สอง มีการร่วมกันจัดทำระบบทดสอบ
ไม่ให้เกิดปัญหาการแพร่ระบาดย้อนกลับมา
สร้างความเสียหายต่อภาคธุรกิจอีก

เพื่อสร้างความเชื่อมั่นต่อสังคมและประชาชน

อันนี้เป็นของในส่วนของเครือเจริญโภคภัณฑ์
ทีนี้มีอีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชม

นายแพทย์ประเสริฐประสาททองโอสถค่ะ
เจ้าของสายการบินบางกอกแอร์เวส
แล้วก็เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในกลุ่มโรงพยาบาล
เอกชนรายใหญ่ทุกคนรู้จัก
เสนอความช่วยเหลือเป็นตัวเงินนะคะ
โดยบอกว่ามีการตั้งงบประมาณไว้หนึ่งร้อยล้านบาท
พร้อมกับเครื่องมือแล้วก็รถแบ็คโฮล
ในการขุดน้ำบาดานให้เกษตรกรประชาชน
มีน้ำใช้อย่างเพียงพอในช่วงหน้าแรง
ตอนนี้เนี่ยบ้านเราไม่ใช่เจอเผชิญกับวิกฤตโควิดอย่างเดียว
วิกฤตภัยแรงด้วยนะคะหมอเสิร์ชบอกว่าจะช่วยส่วนนี้
ส่วนเมื่อวานนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ
ก็เป็นข่าวดีออกมานะคะเพราะว่าจะมีการเพิ่มฐาน
สำหรับคนที่จะได้รับการช่วยเหลือเงิน ห้าพัน บาทเป็น สาม เดือนเนี่ย
คือจากเดิมบอกว่าจะได้รับ เก้า ล้านคน
เมื่อวานนี้ที่ประชุมมีมติแล้วนะคะเพิ่มเป็นสิบสี่ล้านคน
วงเงินเดิมที่ใช้คือ หนึ่งจุดสาม แสนล้านบาท
จะเพิ่มเป็น สองจุดหนึ่ง แสนล้านบาท
แล้วก็เป็นข่าวดีด้วยนะคะสำหรับนักศึกษาพาร์ทไทม์
ก็คือนักศึกษาที่ไม่ทำงานไม่เรียนเต็มเวลาแล้วก็มีการทำงานด้วย
นี่แหละค่ะนักศึกษากลุ่มนี้
จะได้รับด้วยผ่านเกณฑ์ด้วยนะคะ
จากเดิมทีเดียวเราบอกว่านักศึกษาไม่ได้ใช่ไหม

นักศึกษาที่ทำงานส่งตัวเองเรียน
ท่านจะได้เข้าเกณฑ์กลุ่มนี้ด้วยนะคะ
ก็เน้นอาชีพอิสระย้ำแบบนี้

มีอาชีพอิสระแล้วก็ได้รับผลกระทบจริงเนี่ยนะคะ